สุขสุขที่รัก
รายการศึกสุดที่รักเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว
กับเทปประมวลร่วมศึกรักหวานมันหา
ช่วงนี้หลายท่านชอบมากกับเกมการแข่งขันศึกหวานมันฉันคือเธอ
โดยเฉพาะในศึกของเหล่าบรรดาชายหนุ่มอกสามศอก
ที่ต้องมารับหน้าที่ของภรรยา
งานนี้ถึงกับทำให้หลายคนเสียสภาพกันไปเลย
เพราะไม่คิดมาก่อนว่างานบ้านมันจะโหดขนาดนี้
วันนี้รวบรวมเอาลีลาเด็ดๆของคุณสามีมาให้ดูกัน
จะน่ารักจะดุเดือดขนาดไหนไปดูกันเลยครับ
มาเริ่มกันที่เกมยอดฮิตแรงบิดพิชิตใจกันก่อนเลยครับ
เกมนี้ใครโดนบอกได้คำเดียวว่าแต่ละคนมือสั่นครับมือสั่น
ใครจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้มาลุ้นกันเลยครับ

ทางนี้สะอาดมาก
ทางนี้สะอาดมากทางนี้ นี่เลี้ยงปลาได้เลยเนี่ยตรงเนี้ย ทางฝ่าย
สมรักก็เร่งบิดเต็มที่เลยนะครับนั่นโอ้โหเอาเฮ้ยกระเด็นเข้าตาทางฝ่ายภรรยากันแล้วอุ้ยจงใจหรือเปล่า
ก็ไม่รู้เนี่ยรู้แต่ว่ากลับไปมีเรื่องแน่นอนทางด้านคุณสาม

ครับก็แหมผ้าทั้งบ้านเนี่ย
โอ้โหพอเริ่มก็เปียกซะแล้วตอนจบจะเละขนาดไหนล่ะเนี่ย

หมุนไปเรื่อยไปเรื่อย
นั่นเจ๋สั่งลุย
สามสิบ สิบ
ทางด้านคุณอ๋อมก็เชียร์เต็มหลอดเสียงทีเดียว
จาก
ขึ้นโต๊ะไปแล้วครับมาเต็มครับ
ครับ
แม็กซ์

และเกมนี้ครับบางคนถึงกับสาวแตกกันเลยทีเดียว
เพราะต้องมาใส่ส้นสูงของผู้หญิง
กับเกมทรงตัวประคองรักเห็นแล้ว

ล่ะครับ โอ้

ธิสมาธิหล่อนดีดี หนึ่งรอบหนึ่งรอบหนึ่งรอบ
หนึ่งรอบหนึ่งรอบ หนึ่งรอบโอเค

สี่ สาม สอง หนึ่ง

แหมลีลาตีลังกาเนี่ยโดนใจคุณอุ๋ยไปเต็มๆ
แม่แค่เริ่มก็ทำตกซะแล้วครับ

ทางด้านคุณนางก็ลุ้นเต็มที่เลยครับ

นี่

ค่อยเดินค่อยเดิน
ค่อยๆอะไรหล่นก็หล่นไป
ก็ต้องค่อยๆเดินกันหน่อยละครับ เออเออเออเออได้ได้ได้ได้ได้ได้ได้เอาไปวางเลยวางเลยวางเลยวางเลยโอเค เร็วค่ะเร็ว เร็ว เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว โอ้เร็วมาก แค่เริ่มก็

สักขนาดนี้ต้องมาดูกันล่ะครับว่าจะเอาชนะคุณเอได้หรือไม่

มาถึงเกมนี้เข้าได้เข้าเข็ม
เกมนี้คุณสามีจะต้องมาเย็บปักถักร้อยสนเข็มบนเครื่องสั่น
แถมยังต้องคอยไปจับลูกที่คลานเอาคลานเอาไม่ให้ออกนอกเส้นทางอีกด้วย
ความทุลักทุเลและความวุ่นวายแบบนี้จึงเกิดขึ้น

ถึงขาจะสั่นแต่มือก็ยังเสียบนะครับ
ไป ยังมีเวลาอยู่ครับลูกยังไม่ถึงไหนฮะ
และในระหว่างที่เสียบก็ต้องคอยระวังลูก

เสมอแล้วเสมอแล้วอีกอันเดียวชนะเลย

เหลือเจ็ดสิบวินาทีทำได้ไหม

ชนะแล้ว

ก็คอยให้กำลังใจเต็มที่เลยครับ
ส่วนลูกก็คลานไปเรื่อยๆครับ

เอาเอาเด็กเออเอาลูกก่อน
ลูกก่อนน้องแพลวแขวกันนะ

รับรองคุณสามีต้องเข้าใจคุณภรรยา

แต่ละคนหมดแรงไปตามๆกัน

หลังจากผ่านศึกหนักในศึกหวานมันฉันคือเธอไปเรียบร้อยแล้ว
เราก็จะได้คู่รักที่ผ่านเข้ามาในรอบสุดท้ายของรายการ
นั่นคือศึกรักต้องอุ้ม
แค่ได้ยินชื่อบางคู่ถึงกับต้องคิดหนักกันเลยทีเดียว
ว่าจะต้องอุ้มกันอีท่าไหน
และนี่ก็คือโฉมหน้าของเครื่องพิสูจน์รักสุดไฮเทคของเรา
ติกามีอยู่ว่าคุณสามีจะต้องอุ้มคุณภรรยา
ไม่ให้ตกลงมาในเวลาที่กำหนด
และทำการเปิดแผ่นป้ายสะสมเงินรางวัล
แต่ที่เรียกเสียงฮาและความตื่นเต้นได้ทุกครั้ง
นั่นก็คือสีหน้าและความอดทนของคุณสามีแต่ละท่าน
ที่ต้องแบกรับน้ำหนักภรรยาเอาไว้นั่นเอง
แถมบางคู่ก็ดันเปิดได้แต่แผ่นป้ายเวลาเพิ่มขึ้น
เราไปย้อนดูความพยายามและเทคนิคของคุณสามีแต่ละท่านกันเลยครับ
จะอุ้มได้จนหมดเวลาหรือไม่มาลุ้นกันเลยครับโอ้ยตื่นเต้น

เก้า แปด หก ห้า สาม สอง สี่ ได้ วางเลยวางได้แล้วครับโอ้โห เอา
สิครับ เมื่อเมียที่รักเปิดได้แต่ป้ายเวลา
มาดูสีหน้าของคุณบอลชายรักเมียผู้ต้องแบกศักดิ์ศรีไว้เต็มสองแขน
จะไหวไหมเนี่ยแต่รักเมียก็ต้องสู้นะครับ
แข็งแรงจริงเพราะคนนี้นี่กล้ามเกิ้มนี่เป็นมัดเลยทีเดียว

คุณมั่นใจแล้วนะ ไม่ปรึกษากันก่อนเหรอค่ะ ไม่เป็นไร

อยๆนะฮะ

เพราะตอนนี้คุณเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาทีอยู่นะ

เอาอีกอันไหม อ่า

นี่ไอ้นี่ยังไหวอยู่สิบวิ

เบอร์อะไรเล่า เบอร์แปดเบอร์แปด
หนึ่งหมื่น อีกหนึ่งแผ่นป้าย อีกหนึ่งแผ่นป้าย สามค่ะ

ลงกันแล้วนะอย่ามาทะเลาะกันให้ต่อหน้าผมนะสามนะ

ดูท่าจะใจร้อนเป็นพิเศษนะครับคุณสมจิต

เอาเบอร์อะไรฮะเบอร์สองนะครับผม
เอาให้ได้เอาให้ได้เตรียมตัว

ยังยังคุณ ยังเหลือเวลา มันบวกเข้าไปอีกยังยังอย่าเพิ่ง

เพื่อเงิน สองหมื่น บาทไงอยากได้ สามหมื่นเปล่า?

ถึงตอนนี้จะไม่ได้เงินแสนกลับไป
แต่ด้วยคำสัญญาที่เคยให้กันไว้

ผู้ชายคนนี้ก็ต้องอุ้มให้ได้ครับ

และนี่ก็คือศึกแห่งความรักศึกแห่งความเข้าใจ
ทั้งหมดของรายการศึกสุดที่รัก
ที่เรารวบรวมความประทับใจมาให้ชมกันอีกครั้งครับ

คือสิ่งสำคัญในการใช้ชีวิตคู่

มีความยินดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง
ในการเติมบรรยากาศแห่งความรัก

ให้กับคู่รักทุกคู่ที่มาเยือน
สร้างความสั่นสะเทือนในรายการของเรา
และกับคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามมาตลอดซีซั่นนี้
แล้วพบกันใหม่นะครับ